เรื่องราวของการท่องเที่ยวรับลมหนาว
ในช่วงของปลายปีแบบนี้คุณผู้ชม
ตอนนี้เชื่อไหมว่าลมกำลังพัดมาเย็นสบาย
กิจกรรมที่จะทำกันก็คือการเล่นว่าวค่ะ

เนี่ยริมทางข้างทางเขาก็จะมีการเอาว่าวมาขายกันแล้ว
เป็นสัญญาณบอกว่าฤดูหนาวมาแล้วนะจ๊ะ
นี่คือบริเวณริมถนนสายพิมายจักราช
ตำบลในเมืองอำเภอพิมายจังหวัดนครราชศรีมานะคะ
พ่อค้าแม่ค้าในพื้นที่ก็เริ่มนำว่าวหลากหลายชนิดออกมาวางจำหน่ายกันแล้ว

เพราะว่าตอนนี้นะคะสภาพอากาศในพื้นที่เย็นลง
มีลมแรงทั้งในช่วงเช้าแล้วก็ช่วงเย็น
ลมหนาวเนี่ยมันต่างจากลมทั่วไปในฤดูอื่นนะ
ถูกไหมมันจะมีความแบบไอหนาวอะ

มันหนาวเลยก็ต้องออกมาเล่นว้าวแบบนี้
จะได้หายหนาวด้วยนะเผื่อบางทีได้เจอเพื่อนก็จะได้หายเหงาไปด้วยค่ะ
ลมแรงแบบนี้นะคะการเล่นว่าวก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่ชาวบ้านนิยมเล่นกันมากเลย
ถือว่าเป็นเพื่อความบันเทิงด้วยเป็นประเพณีเป็นวัฒนธรรมที่เล่นกันมายาวนาน

ทำให้พ่อค้าแม่ค้าเขาขายดิบขายดีเราก็เลยไปสอบถามพ่อค้าที่เอาว่าวมาขาย
ก็คือนายเชื่อมแก้วภัยทูลถามว่าตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
ผลตอบรับของการจำหน่ายว่าวเนี่ยลุงเชื่อมบอกว่าขายดี ปกติก็มีอาชีพประดิษฐ์ว่าวอยู่แล้ว
ปีนี้ก็เลยประดิษฐ์ว่าวจุลาขึ้นมานี่ค่ะว่าวจุลาหน้าตาเป็นแบบนี้เนี่ยนะคะ
ซึ่งปีนี้นะคะนักเล่นว่าวเนี่ยเขาก็นิยมมากด้วย
โดยเฉพาะเล่นว่าวจุลาเพราะว่ามันจะมีธนูธนูมันจะทำให้มันมีเสียง
ธนูเนี่ยนะคะทำมาจากใบลานมีขนาดใหญ่เป็นพิเศษ
พอนำขึ้นไปบนท้องฟ้าแล้วก็จะมีเสียงดูดูดูแล้วแต่

เขาจัดเป็นการแข่งขันเลยนะบางที

คนแบบขึ้นได้สูงขึ้นได้นาน

เชื่อมก็ตั้งใจจะทำขายนะคะอย่างต่อเนื่อง
ราคาก็อยู่ที่ตัวละ สองร้อยห้าสิบถึงสี่ร้อยห้าสิบ บาท นะคะ อืม
ส่วนวันหนึ่งเนี่ยลุงบอกขายได้ประมาณ หนึ่งพันถึงสองพัน บาทเลยนะ
ก็ไม่น้อยนะขายทุกวันช่วงนี้
แต่ก็ต้องยอมรับนะว่าก็เป็นงานฝีมือที่ต้องใช้ความสามารถใช้ความเชี่ยวชาญเฉพาะตัวด้วย
และที่สำคัญก็คือว่ามันจะขายได้เฉพาะช่วงฤดูหนาวช่วงนี้เท่านั้นแหละ
พ่อค้าแม่ค้าในพื้นที่อำเภอพิมายตอนนี้ก็เลยมีรายได้เป็นกรอบเป็นกรรม
ใครอยากจะแวะเวียนไปอุดหนุนคุณลุงหรืออยากจะไปเล่นว่าวไปซื้อว่าวมาเล่นเนี่ยนะคะ
แล้วก็มีโอกาสผ่านไปแถวถนนสายพิมายจักราช อำเภอพิมายจังหวัดนครราชสีมา
ก็แวะเวียนไปคุยกับลุงเชื่อมได้ถามไทยหน่อยว่าเป็นยังไงบางทีให้ลุงช่วยสอนเล่นก็ได้นะ
เหมือนจะง่ายนะบางทีเล่นว่าวอะค่ะ ไม่ง่ายไม่ง่ายบอกเลยสมัยเด็กนี่โอ้โหบางทีลากติดไปกับดิน ไม่ขึ้นสักที
ว่าวนี่หัวสักดินอะ เออ วิ่งว่าวจนบางทีขึ้น อารมณ์ขึ้นไม่ขึ้นสักที อะไรขึ้นว่าว
ลากไปกับดินแบบโอ้โหอารมณ์เสียไม่เล่นแล้ว ก็ไม่ต้องเล่นแล้ว